อีกหนึ่งเรื่องค่ะพาไปดูกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
มีคนมาร้องเรียนบอกว่าจำเป็นต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
เขาไปจอดรถอยู่ริมถนนหน้าร้านแห่งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าปรากฏว่าอยู่ก่อนสตาร์ทรถเนี่ย
สังเกตเห็นมีตะปูเอาไปวางค่ะ
ไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้ตั้งใจอะไรค่ะ
สาวแบงค์รายหนึ่งนะคะได้แชร์เรื่องราวเตือนภัยภายในกลุ่ม Facebook
ขับรถแบบนี้ต้องประจานจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ไปจอดรถยนต์หน้าร้านรับทำอลูมิเนียม
ริมถนนภูนผลจังหวัดภูเก็ต
แต่เมื่อกลับมาที่รถเนี่ยได้สังเกตพบว่าถูกผู้ไม่หวังดีนำตะปูมาวาง
เจาะทิ่มยางรถยนต์บริเวณสองล้อหน้าค่ะ
โดยผู้โพสต์บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องทำกันแบบนี้
ถนนเป็นของประชาชนทุกคนไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง
ขอย้ำเตือนนะคะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปจอดรถเลยค่ะ

ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็แห่กันมาวิพักษ์วิจารณ์นะคะ

เนื่องจากการนำตะปูไปวางเพื่อหวังให้ยางรั่วนั้น
ทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงชีวิต
ซึ่งชาวเน็ตก็มองว่าถ้าไม่พอใจเนี่ยควรตักเตือนกันด้วยวาจามากกว่าการทำแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่บริเวณถนนสายนี้นะคะซึ่งเป็นย่านการค้า
แล้วก็มีร้านค้าตั้งเรียงกันเป็นจำนวนมาก จากการสอบถามเจ้าของร้านรับทำอลูมิเนียมเนี่ย